ดีค่ะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ
เรื่องค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกที่คุณน้ำแข็งว่าเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยผมขีดทิ้งขีดเส้นใต้ทิ้งท้ายไว้ว่า
เรื่องนี้เนี่ยมันต้องโปร่งใสนะ

มันต้องตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะ

คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาแคลงใจกันมากครับ
ว่าทำไมเราถึงถูกโกงราคาสูงขึ้นขนาดนี้
ถ้าคิดจากการเจรจาครั้งแรกแรกเนี่ย

มีการคุยกันที่ตัวเลขแปดร้อยกว่าล้าน
แล้วมันกลายมาเป็นพันห้าพันหกได้ยังไง
แล้วตอนที่ตัวแทนฟีฟ่าเอาลิขสิทธิ์มาเลขขายเนี่ย
เราก็ได้รับรู้จากผู้บริหารสถานีโทรทัศน์หลายช่อง
ว่าเขาไปเที่ยวได้ขายช่องนั้นช่องนี้
ก็คุยกันในราคานี้แหละแปดร้อยบวกลบ
ราคาต่ำกว่าแปดร้อยก็มี หกร้อยเจ็ดร้อยก็มี
แล้วทำไมมันถึงกลายมาเป็นพันหกล้านในวันนี้
ก็เลยตั้งคำถามว่ามันไปบวกอะไรกันนักหนา
ก็เลยกลายเป็นคำถามที่ว่ามันโปร่งใสกันหรือเปล่า
ตรงไปตรงมาหรือเปล่ามีเงินทอนหรือเปล่างานนี้เนี่ย
มีใครได้ประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่า
นี่คือสิ่งที่ต้องตรวจสอบและต้องหาคำตอบ
ขณะที่ยังหาคำตอบไม่ได้เนี่ย
วันนี้ก็มีข่าวนี้โผล่ขึ้นมาเป็นหัวข่าว
แฉนายหน้าซื้อลิขสิทธิ์ฟีฟ่า
มาขายให้รัฐบาลไทย
หวังกินหัวคิวจนพุงปลิ้นนับพันล้านบาท
โอ้เห็นหัวข่าวแล้วตกใจครับ
คนที่ออกมาแฉคืออาจารย์เกษมสรรวีรกุล
นักวิชาการอิสระก่อนนี้ก็เคยป้วนเปี้ยนอยู่ในวงการสื่อนี่แหละ
อาจารย์เกษมสรรเนี่ยเขามี
เขาเคยเข้าไปรับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาลิขสิทธิ์

เขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คว่า
จากประสบการณ์ที่เคยถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก
อยากให้รัฐบาลตรวจสอบ๓เรื่อง
สัญญาณการถ่ายทอดสดเซ็นตรงกับฟีฟ่าหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้เคยมีการอ้างกันว่าฟีฟ่าเขาไม่เซ็นโดยตรงนะ
ก็เลยมีคนตั้งบริษัทกลางไปรับลิขสิทธิ์
ไปรับสิทธิฟีฟ่าแล้วมาขายต่อ
ตอนหลังเนี่ยก็ตรวจสอบพบว่าเป็นบริษัทที่คนไทยเป็นเจ้าของครับ
คนไทยที่ว่านี้เป็นคนที่มีบทบาทในวงการฟุตบอลบ้านเราและระดับสากล
แล้วบริษัทดังกล่าวนี้แหละก็ฟันส่วนต่างไปพอสมควร
ถ้าบอกชื่อต้องร้องว้าวกันทั้งบ้านทั้งเมือง

ข้อที่สองอาจารย์เกษมสรรบอกว่า
ถ้าต้องเซ็นกับนายหน้าต้องขอดูค่าถ่ายทอดสด
ต้องขอสัญญาณที่เขาเซ็นกับฟีฟ่ามาดู
จะได้เห็นว่าเขาจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วเอามาขายรัฐบาลเท่าไหร่
สมัยก่อนเนี่ยค่าถ่ายทอดสดหลักห้าร้อยล้านเท่านั้น
เที่ยวนี้มันไปตีโป่งกันเป็นพันล้าน
ส่วนต่างคงมากพอสมควร
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย เงินที่ได้มาเป็นเงินเอกชน
ขนาดเจ้าสัวยังจ่ายยังสายหัวว่าจ่ายไม่ไหว
แล้วคราวนี้มันเป็นเงินภาษีอากรของคนทั้งประเทศ
ก็ต้องดูให้ดีครับเวรกรรมมันมีจริง

สัญญาที่จะเซ็นเนี่ยมันเป็นแพ็คเกจที่
รวมเพื่อนบ้านเป็นแพ็คเกจที่รวมเพื่อนบ้าน
สมัยก่อนสิทธิการถ่ายทอดสดไทยกัมพูชาเมียนมา
ถูกรวมไว้เป็นแพ็คเกจเดียวกัน
บริษัทในหน้าก็เอาเงินเจ้าสัวไปเอาสิทธิ์มา
พอได้สิทธิ์กัมพูชาและเมียนมาร์ไปแบ่งขายกันแบบเนียน
เงินเข้าบริษัทตัวเองฟันกำไรซะอีกต่อหนึ่ง
เจ้าสัวก็ต้องสายหน้าอีกรอบจนคอเคล็ด
คราวนี้สิทธิเป็นแพ็คเกจเหมือนเดิมหรือเปล่า
มีคนทำอีกเหมือนเดิมไหม
นี่ฟังแล้วน่าตกใจไหมล่ะครับ
นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากคนที่อยู่อยู่ในวงการนี้มาก่อน
เขาเกี่ยวข้องกับเคยเจอเจรจาซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกมาก่อน
ฉะนั้นก่อนจะเซ็นสัญญา
มันต้องมีการตรวจสอบให้มีความชัดเจนในทุกขั้นตอน
ตามที่อาจารย์เกษมสรรว่านั่นแหละ
ไม่ว่าแหล่งเงินที่เหลืออีกประมาณหนึ่งพันล้านจะมาจากไหนก็ตาม
มันมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เจ้าของเงินเขาไม่โอเคนะครับ
ตอนนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยคุณก้องศักดิ์ยอดมณี
ต้องโชว์ความโปร่งใส ต้องแจกแจงรายละเอียดให้มากกว่าที่ชี้แจง กับกสทช.
เอาเป็นว่าอย่าให้หลังบอลโลกผ่านไปแล้วมันมีคนถูกดำเนินคดีก็แล้วกัน
ทีนี้ก็มีคนถามว่าว่า มติกสทชสี่เสียงที่อนุมัติเป็นเงินหกร้อยล้านเนี่ย
เอาฐานอะไรมาทำไมไม่เป็นเจ็ดร้อยทำไมไม่เป็นแปด
ทำไมไม่เป็นห้าร้อย หกร้อยล้านมาอย่างนี้ครับ
มาจากการเจรจาพูดคุยกันระหว่างดรกล้องศักดิ์
กับกรรมการกศธชที่บอกว่า เขาจะพยายามเจรจาจาก สามสิบหก ล้านดอลลาร์เนี่ย
ให้เหลือยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ แล้วก็ยี่สิบแปดล้านดอลลาร์
ก็พันกว่าล้านบวกโน่นนี่นั่นก็จะเป็นเงินทั้งหมด
น่าจะตกลงกันได้ที่ประมาณพันสอง
หกร้อยมาจากตรงนี้
ฉะนั้นนี่เรื่องของฟุตบอลโลกซึ่งจะต้องแสดงความโปร่งใสให้มันชัด
จะบอกว่าตอนนี้คนคล่องใจกันมาก
อีกประเด็นที่จะขีดเส้นใต้ตอบคำถามแฟนรายการสักวันศุกร์วันนี้
เขาถามเรื่องความคืบหน้าเรื่องทุนจีนสีเทาที่เป็นข่าวใหญ่
ถามว่าสุดท้ายผลดำเนินคดีจะไปถึงไหน
มันจะสาวไปถึงคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังมากน้อยแค่ไหน
ได้คุยกับพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
ผลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าวันจันทร์ที่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
จะสรุปความเชื่อมโยงกับกลุ่มธุรกิจทั้งหมด
รวมทั้งการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
ฉะนั้นต้องรอฟังวันที่สิบสี่ ว่าจะสาวไปถึงใคร ระดับไหนอย่างไร
แต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้เนี่ย ทุนจีนสีเทาเหล่านี้

ที่ที่ทำบริษัทกันอยู่ปิดกิจการเพ่นหนีไปหมดแล้ว
แต่ว่ามันจะปิดถาวรหรือปิดชั่วคราวก็ขึ้นอยู่กับว่า
จากนี้ไปตำรวจจะเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน
ถ้าเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องก็คงยากที่จะกลับมากลางแบบเย้ยฟ้าทาดินได้ต่อ
แต่ถ้าตำรวจลานยอน เห็นแก่สวย เห็นแก่สินบน ขึ้นมาอีก
มันก็กลับมาได้อีก ขึ้นอยู่กับทางเราครับ
มาเฟียพวกนี้ที่ไหนกฎหมายจริงจังมันอยู่ไม่ได้หรอก
ที่มันมากลางอยู่ได้ในบ้านเราเพราะเรามีปัญหาเรื่องบังคับใช้กฎหมาย
เรามีปัญหาเรื่องคนของเราเจ้าหน้าที่ของเรา ตำรวจของเราบางส่วนไปได้ประโยชน์
แล้วก็เอออห่อหมกให้เขาทำโน่นทำนี่เหมือนที่เป็นข่าว
ฉะนั้นผมหวังว่า วันจันทร์ที่สิบสี่พฤศจิกาเนี่ย
น่าจะมีความคืบหน้าจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักผ่าน
ว่าผลของการสืบสวนจะสอบสาวลาวเรื่องไปถึงใครหรือไม่ยังไง
เรื่องนี้ต้องตามต่อครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ